ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะนี่ก็อุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นแหละครับ
แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันก็ต้องไปถามว่าเป็นความประมาทของใคร
นำมาสู่อุบัติเหตุตรงนี้เพราะทำให้มีเด็กเสียชีวิตไปถึงสองคน
เมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับท่านผู้ชมครับที่ชายภูมิเนี่ย
เด็กสองคนเป็นเพื่อนกันเด็กผู้ชายนะครับอายุสิบเอ็ดกับอายุสิบสอง
ชวนกันขี่จักรยานยนต์ออกไปเพื่อไปซื้อของขวัญ
มาใช้จับสลากในวันเด็กที่โรงเรียนจะจัดคือจัดเช้าวันนี้
เพราะวันเด็กแห่งชาติก็ตรงกับวันเสาร์โรงเรียนปิด
น้องขี่จักรยานยนต์มากันสองคนครับไปพุ่งชนท้ายรถอีแตน
ที่ไม่มีไฟท้าย นี่รถคันนี้นะฮะ นั่นไง
ความจริงนี่คือหนีไปก่อนนะฮะแล้วมามอบตัวตอนหลังนะครับ
ค่ะ นี่นี่ต้องใช้ไฟส่องเข้าไปนะครับ
คือเรียกได้ว่าไม่มีไฟท้ายไม่มีสัญญาณอะไรเลยฮะ อื
เด็กพุ่งชนเข้าไปเสียชีวิตคาที่สองศพนะครับ
ถนนสายทรัพย์ใหญ่นายางกลักตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ คือน้องทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย
สภาพบาดแผลก็คือมีแผลชะกันทั้งคู่ฮะ
เฉพาะที่ใบหน้านะครับ น้องที่ขี่จักรยานยนต์คนขี่นะครับ
คือเด็กชายศรีวุฒิพิษนอกอายุสิบสองปีหรือน้องฟีโน่
คนซ้อนท้ายคือเด็กชายเอกรินยางกลาง หรือว่าน้องแอลอายุสิบเอ็ดปี
ขี่จักรยานยนต์ออกมาเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะฮะ
คือแน่นอนว่ามันต้องมีคำถามว่าเอาเด็กอายุสิบเอ็ดใบขับขี่ยังทำไม่ได้
จักรยานยนต์น้องอายุสิบห้า แล้วออกมากันยังไง
หมวกกันน็อกอะไรใส่กันไหมคือท่านผู้ชมครับอันนั้นมันก็อีกส่วนหนึ่งนะ
ก็แยกเป็นเรื่องเป็นเคสไปทั้งหมดด้วยนะคะ
ความผิดตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่
หรือจะเป็นใครแล้วต้องมาเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับญาติของน้องบอกว่าน้องทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน
เมื่อวานนี้เลิกจากเรียนเลิกจากเล่นกีฬา ก็พากันออกไปจะไปซื้อของขวัญ
เตรียมใช้จับสลากงานวันเด็กกับเพื่อนที่โรงเรียน
ออกมาช่วงค่ำเมื่อวาน ก็มาเจอกับรถอีแตนที่เป็นรถอีแตนบรรทุกอ้อยนะ
ซึ่งไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลย คาดว่าเด็กที่ขี่รถมาด้วยกันสองคนเนี่ย
คงมองไม่เห็นก็เลยพุ่งชนท้ายอย่างจัง แล้วรถอีแตนคันนี้นะฮะ
หนีออกไปก่อนนะครับ ขับหนีไปก่อนนะครับ
จนกระทั่งมีชาวบ้านเนี่ยมาเจอศพเด็กอยู่ที่ถนนเนี่ยแล้วก็แจ้งตำรวจกันเนี่ย
คนขับรถอีแตนถึงติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
นี่ตำรวจก็ไปคุมตัวมาแล้วก็ไปตรวจสอบรถนะฮะ
คนขับรถอีแตนชื่อนายสายเพลแปรสันเทียอายุสี่สิบเก้าปี
รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีไฟหน้าไม่มีไฟท้าย
ไม่มีสัญญาณอะไรต่างทั้งสิ้น
นี่ คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ อ๋อแล้ว
ไปดูถนนที่เกิดเหตุก่อนเลย เป็นถนนเส้นตรงแบบนี้
ถนนก็ไม่มีไฟส่องสว่าง ถนนหมู่บ้านนะฮะ ค่ะ
แล้วไปเจอรถอีแตนที่วิ่งอยู่บนถนนที่ไม่มีไฟท้ายอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีสัญญาณไฟอะไรทั้งสิ้น เมื่อวานเด็กก็เลยพุ่งชนเข้าไป
อย่างจังเลยนะฮะนี่ที่เกิดเหตุนะครับยังมีคราบเลือดติดอยู่นะฮะ
ชาวบ้านก็เอาดินมาโรยกลบเอาไว้ ช่วงเช้าที่ผ่านมาครอบครัวของน้องทั้งสองคนนะครับ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าแถวนี้เนี่ยถนนเส้นนี้เด็กก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านกันบ่อย
บางทีก็มีเบิ้ลรถก็มีหมอบกับรถก็บ้างก็มีบ้าง
แต่ก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นมีใครเสียชีวิต
ส่วนเมื่อคืนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่มีใครทราบว่าเด็กขี่รถกันมาแบบไหนอะไรยังไง
แต่ที่แน่ก็คือท้ายรถอีแตนเนี่ยมีสัญญาณไฟรถของเด็กก็เลยพุ่งชนเข้าไป
ส่วนน้องทั้งสองคนนะครับเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
ครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน นี่คือบ้านของน้องเอกรินนะฮะ
คนที่เป็นคนซ้อนท้าย น้องเอกรินนี่ชื่อเล่นชื่อแอลอายุสิบเอ็ดปี
นอกจากครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนที่มาแสดงความอาลัยกัน
เพื่อนบอกว่าแอลนี่เป็นเด็กดีขยันตั้งใจเรียนเป็นที่รักของเพื่อน
นี่ฮะวันนี้เพื่อนมากันเต็มเลย
ส่วนคุณยายนะครับคุณยายของน้องแอลอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
คุณยายบอกว่าพ่อกับแม่ของน้องแอลเนี่ยเขาแยกทางกัน
โดยยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงน้องแอลกับน้องของน้องแอลอีกคนนึงมาตั้งแต่เด็ก
เมื่อวานนี้ตอนเย็นหลานชายเลิกเรียนกลับมาที่บ้าน อาบน้ำกินข้าวเสร็จ
แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้มีงานวันเด็กที่โรงเรียน ยายจะไปไหม
ยายก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะไป จากนั้นแอลก็ ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อน
บอกเดี๋ยวจะไปเล่นบอลกันก่อนนะยาย ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหลานชาย
คุณครูประจำชั้นของน้องแอลบอกว่าน้องแอลนี่เป็นนักฟุตบอลนะฮะ
เป็นกองหลังนะครับเล่นฟุตบอลดีเล่นเก่งด้วยไปแข่งกับโรงเรียนอยู่บ่อย
ซึ่งในทีมก็คงไม่มีน้องแอลแล้วเขาเสียชีวิตแล้ว
อีกครอบครัวหนึ่งนะฮะที่สูญเสียเหมือนกัน นี่คือน้องแอลนะครับนักฟุตบอลนะฮะ
อีกครอบครัวหนึ่งก็คือเด็กชายศรีวุฒินะฮะ ที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์อายุสิบสองปีเป็นเพื่อนกันนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อน้องฟีโน่นี่นะครับ คุณแซคนัทวินก็ไปที่บ้านนะครับ
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้าน คือทางญาติญาติยืนยันว่าเด็กสวมหมวกกันน็อกนะฮะ
แต่ที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าแรงกระแทกเนี่ยมันเข้าที่หน้าอกหนักมาก
คุณแม่บอกว่าลูกชายใส่หมวกกันน็อกขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน
เดี๋ยวจะถามว่าเด็กใส่หมวกกันน็อกหรือไม่ใส่ ขณะเดียวกันนะครับคุณแม่โรงเรียนเป็นตัวแทน
เอารองเท้าสตัสรองเท้าฟุตบอลของลูกชายเอากรอบรูปของลูกชาย
มาให้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราดูด้วย
บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นลูกคนโตนี่อันนี้รูปตอนเด็กนะฮะ
แล้วลูกชายเป็นเด็กที่เก่งนะเล่นกีฬาก็เก่งเรียนก็เก่ง
เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งระดับเขตได้รางวัลชนะเลิศมาหลายอย่าง
ทั้งเรื่องกีฬาและวิชาการ ประกวดแข่งขันมารยาทไทยด้วย
ลายมือก็ได้ที่หนึ่งมีความฝันโตมาอยากเป็นตำรวจ
สุดท้ายตอนนี้ความฝันของแม่สลายหมดแล้ว เมื่อวานตอนเย็นแม่ตัดอ้อยอยู่
อยู่ได้กลิ่นทูบลอยมาแต่ไม่ได้คิดอะไรมาก
จนกระทั่งตอนค่ำก็ทราบข่าวนะฮะว่าลูกชายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต คำถามที่ว่าเอาละ
รถ อีแตน คันนั้น ไม่มี ไฟท้าย แล้ว จักรยานยนต์ลูกชาย ไม่มีไฟหน้าเหรอเป็นกิจกรรม โรงเรียน เน้นทุกอย่างของ โรงเรียนค่ะ
ทำไมถึงไม่เห็น แม่บอกมีนะฮะ
รถจักรยานยนต์ลูกชายเนี่ยมีไฟส่องสว่างอย่างถูกต้องแน่นอน
แต่เรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแม่บอกว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
จริงถ้ารอบข้างเวลามืดมากอะค่ะเขาเรียกว่าระยะทางของไฟหน้ากว่ามันจะสาดไปเห็นรถข้างหน้า
บางทีมันก็ค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดเหมือนกันนะคะเพราะว่าไฟมันไม่ได้ตั้งสูงมาก มันเบรกไม่ทันแล้วอะค่ะ เห็นอีกทีนี้ตูมแล้วใช่ไหม มีกลิ่นธูปแรงๆมาแบบเหมือนกลิ่นธูปแรงๆมาแค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้คิดอะไรลูกแม่เป็นเด็กที่กำลังจะมีอนาคต
กำลังจะศึกษาไปที่ไกลแล้วแม่ก็ มีความหวังเดียวของแม่ลูกชายคนเดียวของแม่ สงสารแม่
บ้างเธอมาดูกันดึงยังไม่มีการมาดูยังไม่มีการมางานศพ
ไม่มีไฟน่ะกลางคืนอย่าออกมาเถอะมันมองไม่เห็น
อันนี้มันเป็นทุ่มสี่หกโมงกว่ามันมืดมากแล้วนะนี่
ถนนบ้านนอกเราก็รู้มันไม่มีไฟ
แล้วถ้าเจอประชันชิดอย่างนั้นยังไงน้องก็หลบไม่ทัน
ก็เหมือนที่คุณแม่บอกแล้วครับ คือช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวด้วยมืดเร็วนะฮะ
แล้วแถวพื้นที่เนี่ยมืดตึ๊บเลยคุณแม่บอก

คือผมว่า แม่รถอีแตนคันนั้นเนี่ย
คือต้องพิจารณาตัวเองมากเลยนะคือ

ตามพรบความปลอดภัยกันพรบจราจรต่าง
แม่ไปหาไฟหลอดอะไรดวงมาห้อยจะให้มันเป็นสัญญาณอะไรบ้างก็ได้
ไม่มีอะไรเลยนี่ไม่มีเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตาเท้านะครับ
ก็คือท่านผอสายันขอพันดุงเนี่ยบอกว่า
ความจริงแล้ววันนี้วันศุกร์เนี่ยนะฮะโรงเรียนจะจัดงานวันเด็กนะครับ
ทีนี้พอมีเด็กนักเรียนเสียชีวิตเมื่อวานนี้ตอนค่ำถึงสองคน
ซึ่งความจริงเด็กก็ต้องมาร่วมงานที่โรงเรียนนั่นแหละ
ทางโรงเรียนก็เลยเปลี่ยนการจัดงานก็คือเอาแค่ว่ามีการมอบ

เด็กคนไหนซื้อของขวัญมาแล้วก็ให้มาจับสลากกัน
ไม่มีกิจกรรมรื่นเริงบันเทิงอะไรทั้งสิ้น
เพราะทุกคนในโรงเรียนทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยเสียขวัญกันหมด
ขณะเดียวกันเด็กนักเรียนทั้งสองคนมีประกันชีวิตของโรงเรียนอยู่นะครับ
ก็จะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยคนละหนึ่งแสนบาทสำหรับครอบครัว
คนขับรถอีแตนนายสายเพลเมื่อวานนี้ขับรถหนีไปเลย
แล้วเพิ่งมามอบตัวตอนค่ำหลังจากเกิดเหตุ

ตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราวมานะฮะ
สพเทพสถิตเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย โดยตั้งวงเงินประกันตัวไว้หนึ่งแสนบาท
นายสายเพลเองไม่มีเงินประกันตัว
ก็มีทางอบตกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาตำแหน่งมาประกันให้
นี่คุณแซคนัทวินไปคุยด้วยนะครับ
ทางนายสายเพลเขาบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นขับรถอีแตนไปลานเพื่อลงอ้อย
ยอมรับว่ารถของตัวเองไม่มีไฟท้ายไม่มีป้ายทะเบียน
แต่ซื้อมาตอนแรกมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะอรัชพร

แล้วยังไงไม่คิดจะติดเหรอ
เออนั่นน่ะสิคือคือยังไงคุณก็ต้องทำตัวเองให้ปลอดภัยอะ
นี่เขาบอกก็ซื้อมาตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีไง
แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยผมไม่ได้หนีนะ
ผมไม่รู้เลยว่ามีคนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาชนท้าย
ตอนเกิดเหตุมันเหมือนรถมันกระตุกนิดเดียว

ก็เขาขับรถอยู่ไปลงอ้อยเสร็จที่ลานอ้อยเขาก็ขับกลับ

คือเขาก็ขับไปต่อจนถึงลานอ้อย
จนกระทั่งมาถึงลานอ้อยเนี่ยก็มีคนมาบอกว่านี่
มีเด็กเขาชนท้ายรถของคุณเนี่ยแล้วเขาเสียชีวิต
ตอนนั้นเขาบอกเขาตกใจเข่าสุดเลย

ก็มันกระตุกนิดเดียวคิดว่าเครื่องยนต์มีปัญหา
หันไปมองที่ท้ายรถก็ไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่มีแสงไฟรถอะไรทั้งสิ้นเลย

คิดว่ารถเจ้าของน่ะมีปัญหาไม่ไม่ได้หนีครับแต่เพียงผมเอารถอ้อยเนี่ยไปจอดในลานอ้อยมันก็ใกล้จะถึงแล้วไง มันก็อีกไม่ไกลจากนี้ไปหน้าโรงเรียนนะครับครับ ไม่มีเลยครับครับ มันมันมืดครับเพราะว่าท้ายรถมันก็ไม่มีไฟครับ ตอนนั้นเราหันมาก็ไม่เห็นมีแสงไฟหรืออะไรครับ ส่วนเรื่องทางคดีนะครับที่ถูกตั้งข้อหาเบื้องต้นไปแล้วนะครับสำหรับ
นายสายเพลคนขับรถอีแตนนะฮะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
ตำรวจสพเทพสถิตบอกว่าเดี๋ยวต้องเอารถจักรยานยนต์ของน้องฟีโน่ไปตรวจสอบนะฮะ
เรื่องการมีไฟหน้าหรือไม่หรือถ้ามีแล้วเปิดหรือไม่อย่างไรนะครับ
เรื่องความเร็วในขณะเกิดอุบัติเหตุขับมาแบบไหนยังไงแต่ที่หลักฐานชี้ชัดแน่เนี่ย
คือไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรมากเลยก็คือรถอีแตนของนายสายเพล
ไม่มีไฟท้ายนะฮะแล้วก็มีร่องรอยไม้ที่หัก นี่ที่คุณแซคนัทวินไปดูนะฮะเป็นรถของกลางจอดอยู่ที่โรงพักนะครับ
แล้วรถจักรยานยนต์ของน้องเนี่ยตำรวจบอกว่านี่ที่คุณแซคไปเทียบเทียบความสูงเมื่อกี้
กับท้ายรถอีแตนคือเหมือนกับรถน้องเนี่ยโหลดต่ำ เห็นไหม มันเป็น นี่จังหวะที่พุ่งชนเข้ามาตรงท้ายเนี่ย
มันพอดีกับ ไม้ท้ายรถอะที่มันหักนี่เห็นไหม ซึ่งจักรยานยนต์ฝั่งขวาของน้องเนี่ย ค่ะ
ฝั่งขวาแตก นะฮะ เลยคาดว่า ช่วงที่น้องขี่มาแล้วมาเห็นท้ายรถอีแตนเนี่ย
คงเป็นช่วงกระชั้นชิดแล้ว น้องฟีโน่น่าจะพยายามหักออกซ้าย
เพื่อจะหลบท้ายรถอีแตนแต่กระแทกเข้าอย่างจัง รถอีแตนไม่มีอุปกรณ์ไฟส่องสว่างอะไรเลยนะฮะ ค่ะ
ถามว่าในรถมีอะไรบ้างนี่แซคบอกนี่ไงพี่ มีตัวถังรถมีล้อแล้วก็มีเครื่องยนต์
อ๋อมีแค่นั้นเลยเหรอคะ กระจกมองข้างไม่มี แค่นี้เลย ยังไม่มีเลยเห็นไหม อืม
คือ พอมาเห็นก็ซัดตู้มเขาแล้วเขาหักหลบไม่ทันแล้วฮะ โอ้เสียชีวิตสองศพนะครับ ค่ะ อืม